คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ค่ะคือมีลูกสาวโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก

เธอบอกว่าพ่อเนี่ยถูกวัยรุ่นย่านประชาอุทิศ
ทำร้ายร่างกายถึงขั้นเอาเหล็กแป๊บตีหัวเลยนะคะ
สาเหตุก็คือพ่อเธอขี่รถจักรยานยนต์ช้าแล้วไปขวางทาง

จะเห็นรถจักรยานยนต์ของคุณลุงอะค่ะ

แล้วก็โค้งคำนับให้กับรถเก๋งสีขาวคันนี้

เหตุการณ์คือ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะ
ตัวคุณลุงผู้เสียหายขี่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน

ทีนี้อีกมุมหนึ่งก็จะเห็นว่ารถเก๋งสีขาว
ขับตามหลังรถจักรยานยนต์ของคุณลุง
แล้วก็เหมือนกับตะโกนให้คุณลุงแกจอดรถจักรยานยนต์
เนี่ยนะคะแล้วก็คุณลุงแกก็จอด

หลังจากนั้นคุณลุงแกโดนทำร้ายร่างกายค่ะ
คือรถของผู้ก่อเหตุเนี่ยจอดรถเอาไว้นะคะ
แล้วก็หน้ารถเนี่ยพุ่งไปที่ท้ายรถจักรยานยนต์ของคุณลุง
แล้วก็เหมือนกับว่าคุยกันแป๊บหนึ่งก่อน

กลับไปหยิบอาวุธเป็นท่อนเหล็ก

คุณลุงยกมือเห็นไหมคะยกมือว่ายายายาอย่ามีเรื่อง
ผู้ก่อเหตุไม่ฟังแล้วฟาดคุณลุงนะคะ
คุณลุงแกยกมือขอแล้วนี่ฟาดไปฟาดเนี่ย
คือฟาดไปที่ขาของคุณลุงก่อน
แล้วหลังจากนั้นฟาดเข้าที่หัวของคุณลุงด้วย
คุณลุงแกก็พยายามจะคุยพยายามจะถอยอะนะคะ
สุดท้ายเนี่ยก็มีคนเห็นเหตุการณ์
มีชาวบ้านที่เขามาช่วยเขามาห้าม
โอ้โหแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์เนี้ย

ลูกสาวของคุณลุงแกมาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กเนี่ย

ลูกสาวบอกว่าขอความเป็นธรรมให้พ่อหน่อย
คนที่ก่อเหตุเนี่ยอ้างว่าตัวเองเป็นขาใหญ่
ในประชาอุทิศซอยสิบหกค่ะ
แล้วคุณพ่อเธอเนี่ยที่ถูกเหล็กตีเนี่ยนะคะ
ทั้งขาทั้งหัวเนี่ยอาการก็คือ
เหมือนกับช้ำในด้วยอะค่ะพี่อุ๋ย ครับ
อาเจียนนะตอนกินข้าวแกก็อาเจียนออกมา

เราก็เลยส่งคุณวิรยุทธ์ปรานีนักข่าวของเราตามเรื่องให้
ไปคุยกับคุณลุงผู้เสียหายที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ
ร้อยตรีวิเชียนรำพึงวรอายุ
แกบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ไปซื้อข้าวให้ภรรยาซึ่งป่วยเป็นโรคไต
ซื้อเสร็จขี่รถออกมาจากซอยประชาอุทิศ สิบสี่
ก็มีรถยนต์หยุดให้
คุณลุงก็หันไปก้มโค้งคำนับขอบคุณที่หยุดให้นะคะ
แล้วมีรถเก๋งคันก่อเหตุรถเก๋งสีขาว
เข้ามาเทียบข้างรถกระจก
ตะโกนบอกว่าให้ขี่เร็วหน่อย
คุณลุงแกเลยตะโกนกลับไปว่าผมขี่ไวไม่ได้ผมกลัวตาย

คนขับรถเก๋งสีขาวเรียกให้ลุงจอดข้างทาง
คนขับรถเก่งลงมาด่ามาท้าต่อย
ลุงบอกว่าเอาจริงลุงก็เคยเป็นนักมวยนะ
แต่ปฏิเสธไปบอกว่าต่อยได้แต่ต้องต่อยบนเวทีเพราะได้เงิน
นอกเวทีข้างล่างเวทีเจ็บตัวฟรีไม่ได้เงิน
พอพูดจบประโยคโอ้โหเจ้าวัยรุ่นคนนั้นเอาท่อนเหล็กมาเลย

เดินกลับไปที่รถเอาท่อนเหล็กมาแล้วตีคุณลุง
ฟังเสียงคุณลุงนะคะ
มึงขับรถแบบช้า
อย่างนี้รถก็ติดไปเลย

ผมไม่แบบวิ่งแบบแบบ
เหมือนชาวบ้านเขาแบบแข่งกันผมไม่กล้าหรอกผมกลัวตาย
ผมพูดตรงเขาบอกผมกลัวตาย
ผมบอกว่าต้องใจเย็นนะ

ตีผมก็คอยฟ้ารับไม้เขาอย่างเดียว
เขาตีแบบหน้าขาน่องผมตรงนี้ผมเจ็บ
ผมเจ็บผมก้มแล้วก็ตีตรงหัวเนี่ยหัวแตก

คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลยในเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวส์โชว์
ไหนไหนขาใหญ่ประชาอุทิศสิบหกอะอยากจะเจอนัก
ทำร้ายคนอายุหกสิบกว่าแบบนี้ได้ยังไง
เราส่งคุณวิรยุทธ์นักข่าวของเราตามไปที่โรงพักนะคะ
ไปตามความคืบหน้าทางคดีที่สนราชบุรณะ
ค่ะเพราะว่าตำรวจเนี่ยเรียกตัวคนก่อเหตุไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วค่ะ
คุณผู้ชมค่ะผู้ก่อเหตุก็คือนายศิระศรีทรงพลอายุสี่สิบเอ็ดปี
มิ้วขออภัยที่บอกว่าเป็นวัยรุ่นหัวร้อน
อายุสี่สิบเอ็ดไม่วัยรุ่นแล้วนะคะ
นี่ค่ะนายศิระอายุสี่สิบเอ็ดปีผู้ก่อเหตุไปรับทราบข้อกล่าวหา
ตำรวจสอบปากคำสามชั่วโมงกว่า
แล้วก็ลงมาจากชั้นสองของโรงพักยกมือไหว้
บอกว่าอยากจะขอโทษผู้เสียหายไม่ได้ตั้งใจ
ตอนนั้นโมโหขาดความยับยั้งชั่งใจ
หลังจากนี้จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้ว
ส่วนที่บอกว่าเป็นคนแบบโอ้โหขาใหญ่ในพื้นที่ประชาอุทิศสิบหกเนี่ย
นายศิราบอกผมไม่ได้พูด
ลองฟังเสียงนายศิระผู้ก่อเหตุหน่อยค่ะ ผมขอโทษเขาไปแล้วครับ
สุดท้ายนายศิระถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ทีนี้ข้อหามันจะหนักขึ้นกว่านี้ได้ไหม
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะว่า
เอาเหล็กแป๊บตีไปที่หัวคนอายุ
หกสิบกว่านี่มันพยายามฆ่าได้เลยนะ
มันจะถึงขั้นนั้นได้ไหมเนี่ยข้อหาหนักแบบนั้นได้ไหม
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอผลตรวจร่างกายของคนเจ็บนะคะ
ก็จะนำมาประกอบสำนวนคดีอีกครั้งค่ะ
เดี๋ยวจะดูว่าจะสามารถแจ้งข้อหาที่มันหนักขึ้นกว่านี้เพิ่มเติมได้หรือเปล่า